มาที่เรื่องขนลุกสู้ต้องเจอกับตัวเองเท่านั้น
ถึงจะรู้สึกว่ามันมีอยู่จริง

โบเมลดาเจอกุ๊กกุ๊กกู

เรื่องราวนี้เกิดขึ้นกับตัวเธอเองเลย

คือเมื่อกี้ไม่ได้สวดมนต์ก่อนเข้ารายการ

เหตุการณ์แปลกที่น้องเจอนะคือ
น้องเนี่ยไม่ค่อยได้กลับคอนโดสักเท่าไหร่

ก็จะเจอเพื่อนบ้านห้องตรงข้ามกัน

แล้วก็เดินสวนกันเวลาไปทำงานตามปกติเลย

น้องโบทราบข่าวจากคุณพ่อของเธอว่า
คนที่เดินสวนกันในวันนั้นทุกวัน

เอาก็คือสื่อสัมผัสวิญญาณไปเลย

คนนี้เขาตายเนื่องจากลื่นล้มในห้องน้ำ

อาจจะเป็นเพราะด้วยความแบบใกล้ชิดกันบ่อย

ค่ะ มันเหมือนมีคนมองตลอดเลยอะ

ในช่วงที่เดินทางไปถ่ายละครที่ประเทศอังกฤษนะ

เจออังกฤษไปอังกฤษยังเจอเลย
มานั่งบนหัวเตียงเธอเลยเธอบอกแบบนี้เลย

อย่างที่เล่าไปแล้วแหละในรายการนู้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือเหมือนหนูแบบไม่ได้กลับมาคอนโดนาน
คือเราต้องสวนกันอยู่แล้วทุกวันทุกเวลาประมาณนั้น
เพราะว่าเขาต้องไปทิ้งขยะแล้วก็ออกไปทำงานอะไรอย่างนี้
แต่ครั้งนี้เขาทิ้งขยะแล้วเขาก็หายไปเลย
เขาเสียชีวิตแล้วเพราะว่าลื่นลื่นอยู่ในห้องน้ำ

แล้วก็อ๋อเขาคงมาลาเหรอมั้ง

ส่วนตัวก็ด้วยความ

คือตอนที่เราไปอยู่คอนโดใหม่เนาะ

ก็คือไปอยู่ปกติแล้วด้วยความที่เราก็ไม่รู้

ความเชื่อนะย้ำว่าความ เชื่อ นอนอยู่อย่างเงี้ย ว่า เออ
มันสลึมสลือด้วยความที่ใหม่นะคะ
ก็รู้สึกว่ามีคนแบบว่า

เขาเหมือนกระชากเราขึ้นมาจากเตียง

แล้วคือความแบบเหมือนความต่อสู้อะ

คือประมาณนั้นแต่ว่าที่วิทยาศาสตร์ก็อาจจะแบบว่า
เราเปลี่ยนที่ใหม่อาจจะไม่คุ้นหรือเปล่า
ก็อาจจะมีแบบว่าหัวมงหัวหมูอะไรอย่างนี้ตามความเชื่อ
แล้วท่านคืออาจจะแบบไม่แฮปปี้ตรงนั้นอะไรอย่างนี้
อันนี้ทั้งหมดที่เล่าเป็นความเชื่อนะคะ
แต่แค่จะบอกว่าสิ่งเหล่านี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณในการรับชมแล้วกันนะคะ

นอนผิดท่าหรือเปล่าแหมตะคิวกินหรือเปล่า

แล้วแต่ใครเจอคนนั้นจะรู้ดีที่สุด
แต่โชคดีดิฉันไม่เคยเจอ